เหตุเรือใดหมึกล่มกลางทะเลที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวานนี้นะครับ
มันมีหลายปัจจัยหนึ่งคลื่นลมแรงซัดกระหน่ำ
กับสองเรือมันรั่วด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
เคราะห์ดีนะครับทั้งหมดเนี่ยปลอดภัย

โยนเชือกโยนเชือกโยนเชือก เอาจับเชือกแน่นๆเลยครับจับจับเชือกแน่นๆเลย เอา อ่าช่วยกันช่วยกัน มาเหยียบแล้วโทรลุงเหยียบ
เหยียบแล้วโทร เหยียบแล้วโทรเหยียบแล้วโทรเอาช่วยกันช่วยกัน
ลุงนั่งตรงนี้ก่อนนะลุงนั่งตรงนี้ก่อน
แล้วอีกสามคน
ไปไหนอีกสามคนน่ะ
คุณผู้ชมได้ยินไหมอีกสามคนไปไหนอีกสามคนไปไหน
โอ้โหเหตุเกิดตั้งแต่กลางคืนคุณผู้ชมมาช่วยเอาฟ้าสว่างแล้วแล้วลอยคออยู่กี่ชั่วโมงอะ
เหตุการณ์นี้ครับนายสุภกรเพ็ญกุศลอายุหกสิบเก้า
หรือว่าไตพรเป็นไตเรือใดหมึกนะครับชื่อเรือคือสิริเจริญลาภ
ได้รับการช่วยเหลือครับโยนเชือกแล้วดึงตัวขึ้นมา
ตรงนี้นะครับลอยคออยู่กลางทะเลบ้านแหลม
ใกล้กับตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีครับ
นายสุภกรเนี่ยลงเรือมากับลูกเรือชาวเมียนมาอีกสามคน
เอาเรือออกจากท่าเรือบ้านแหลมมาตั้งแต่บ่ายโมงของเมื่อวานนี้
เรือรั่วครับคุณผู้ชมแล้วก็ล่มลงกลางทะเล
สี่คนลอยอยู่กลางทะเลไปกันคนทิศคนละทางแล้วแต่
คลื่นมันจะพัดไปทางไหน ต่อมาลูกเรือชาวเมียนมาอีกสามคน
ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วก็หมอให้กลับบ้านทุกคนแล้วโอ้โหเคราะห์ดีจริง
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวไปคุยกับไตพรแล้วฮะคนที่ขึ้นมาคนแรกแหละ
เล่าบอกว่าสาเหตุที่เรือมันจมเรือมันมันล่มเนี่ย
เพราะว่าตอนแล่นเรืออยู่กลางทะเลเนี่ยห่างจากชายฝั่งหาดเจ้าสำราญ
อำเภอเมืองเพชรบุรีไปประมาณสัก หกถึงเจ็ด ไมล์ทะเลลมพายุครับ
ชาวบ้านเรียกลมหัวฝนพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงครับ
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรกระแทกเข้าเรือกระแทกเข้าเรือ
ปั๊มน้ำดับครับเครื่องยนต์ดับ
ขณะนั้นก็รีบโทรศัพท์บอกบอกเมียฮะไตไตพอบอกโทรบอกเมียก่อนเลย
แจ้งพิกัดเรือเพราะรู้ว่าเรือกำลังจะจมแน่
แล้วสั่งให้ลูกเรือทุกคนไปใส่เสื้อพยุงตัวซะ
จากนั้นไม่นานครับเรือก็ถูกคลื่นลูกใหญ่ซัดจนล่ม
ลอยกันไปคนละทิศคนละทิศคนละทางลอยอยู่นะประมาณเจ็ดชั่วโมงครับคุณผู้ชม
เจอเจอพายุครับ พอคลื่นมันมันมันซัดเข้าหาเรือครับ
น้ำเข้าเหลือเยอะครับแก้ไขไม่ทันครับ
เหตุการณ์มันเร็วไหมฮะหรือว่า เร็วครับเร็วมากเลย
ให้เตรียมตัวให้พร้อมนะทีแรกก็เกาะกลุ่มกันอยู่
ทีหลังก็มันก็ลอยไปคนละทิศละทาง ลอยแยกกันไป
ไตแยกมาใครไหมหรือว่าแยกมาคนเดียวเลย

ก็พอดีเรือเรือเรือเรือไอ้เรือรอบไอ้ไอ้รอบปูอะ ไอ้หอยสังเรือหอยสังอะ

เรื่องต้นนะครับประมงอำเภอเมืองเพชรชบุรี
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
นะครับเนื่องจาก เรือมันล่มขณะทำประมง

ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินอุดหนุนโครงการแก้ปัญหา
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวประมง
ประสบภัยธรรมชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แล้วก็จะประสานเจ้าของเรือนะครับ
เพื่อดำเนินการตามระเบียบต่อไปครับ